นับถอยหลังนะคะคุณสืบสกุลอีกสามวัน

เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัวจาก สี่สิบหก ประเทศแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ประชุมสบคก็ประชุมกัน
แล้วก็มีการผ่อนคลายมาตรการ
มีมติปรับสีพื้นที่ใหม่นะคะตามสถานการณ์ย่อยพื้นที่ควบคุมสูงสุด
สีแดงเข้มเนี่ยจากเดิมมี ยี่สิบสาม จังหวัด ตอนนี้ก็จะเหลือเพียง เจ็ด จังหวัดนะคะ
เจ็ดจังหวัดก็คือสงขลายะลาปัตตานีนาราธิวาสนครศรีธรรมราชตากและจันทบุรี
เจ็ดจังหวัดนี้ยังคงมาตรการเคอร์ฟิวระหว่างห้าทุ่มถึงตีสามอยู่นะคะ ครับ
สีแดง สามสิบแปด จังหวัด สีส้ม ยี่สิบสาม จังหวัด สีเหลือง ห้า จังหวัด และสีฟ้า
สีฟ้านี่คุณผู้ชมดูด้านล่างนะคะกรุงเทพภูเก็ตกระบี่และพังงา
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวยกทั้งจังหวัดเลยนะคะ
การปรับมาตรการการเดินทางเข้าประเทศตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ที่เดินทางจะต้องมาจาก สี่สิบหก ประเทศที่กำหนดไว้
ก็จะต้องอยู่ในประเทศนั้นไม่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน

แล้วพักอาศัยในสถานกักตัวทางเลือกหนึ่งคืน
เพื่อที่จะรอผลออกก่อนที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้ตามปกตินะคะ
โดยรายงานผลในระบบหมอชนะ
อันนี้เป็นเกณฑ์ในการที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาเที่ยวในบ้านเรานะคะ

ซึ่งหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ยคือหลายคนก็มีความกังวลนะคะว่า
โอ้แล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะสถานการณ์โควิดในบ้านเราเป็นยังไง
กรมควบคุมโรคเขาได้มีการประเมินนะคะคาดการณ์สถานการณ์หลังจากเปิดประเทศ
ซึ่งเขาบอกว่าก็ต้องจับตาดูจะเห็นผลในหนึ่งสัปดาห์
ไปเลยจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
เราเนี่ยจะมีสามทางแยกนะคะ
ที่หนักที่สุดเนี่ยที่หนักที่สุดถ้าเกิดว่าเราป้องกันไม่ดี
ไม่มีมาตรการควบคุมโรคอะไรแล้วก็การฉีดวัคซีนยังต่ำกว่าเป้า
ที่รายหนักที่สุดจะทำให้เชื้อพุ่งไปถึง สามหมื่นห้าพัน คนต่อวันในปลายเดือนธันวาคมนี้
กราฟเส้นข้างบนสีเทานะคุณมันพุ่งพรวดเลยนะฮะ
เอาสถานการณ์เลวร้ายที่สุดไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ถ้าหากจะเกิดขึ้นแล้วเราทำควบคุมไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้

อาทิตย์หน้าเนี่ย จะเข้าสู่ทางแยกนี้แล้วนะครับนี่เขาพยากรณ์ขึ้นขึ้นมา
แค่เปิดประเทศนะครับหนึ่งสัปดาห์สามารถที่จะทำให้เรารู้กำหนดชีวิตอนาคตได้ภายในหนึ่งสัปดาห์
ถ้าเราผ่านกันไปได้เราจะนำเม็ดเงินแล้วก็ความเป็นอยู่ที่เป็นสุข
แล้วก็กลับมาคืนสู่ ชีวิตวิถีใหม่ตามที่เราต้องการ
ทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะก็บอกด้วยว่าสบคชุดใหญ่ตอนนี้
เห็นชอบให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่สีฟ้านะคะ
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป
จะเป็นคนออกกำหนดโซนในพื้นที่ในการจำหน่าย

ไปสอบถามนะคะทางท่านผู้ว่ากอทม.

เดี๋ยวต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ

ก็จะเป็นเฉพาะในโรงแรมของกรทม.

อันนี้กรุงเทพต้องรอฟังอีกทีหนึ่ง

ส่วนนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้ก็ขอความร่วมมือทุกคน
บอกขอให้มีวินัยแล้วก็รักษามาตรการทางสาธารณสุข
แล้วก็ขอความร่วมมือไปยังผู้เห็นต่างทางการเมือง
อย่าสร้างภาพที่เสียหายต่อประเทศในช่วงนี้ค่ะ

น นี่ขอความร่วมมือเถอะครับนะ
อย่าสร้างภาพความเสียหายต่อประเทศ

เพราะจะทำให้ประชาชนคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อน

นักท่องเที่ยวเขาจะกังวลไม่กล้ามา
ภาพเหล่านี้มันออกไปต่างประเทศโดยทุกครั้ง
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นายพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่าเตรียมพร้อม
แล้วก็เตรียมแผนเผชิญเหตุใน สิบเจ็ด พื้นที่
นำร่องท่องเที่ยวเอาไว้หมดแล้วนะคะ
การสัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยนายพิพัฒน์ก็ยอมรับความผิดพลาด
เรื่องลิซ่าแบล็คพิ้งด้วยนะคะที่แถลงว่า
ลิซ่านั้นไม่สามารถมาร่วมงานเขาดาวน์ที่ภูเก็ตได้

คือท่านก็บอกว่าเป็นการสื่อสารออกไปก่อน
โดยที่ตัวเขาเองก็ยังไม่เห็นรายละเอียดชัดเจนนะคะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือแอนเรียโบเซลลี่เนี่ยจะมาได้หรือเปล่า

มีบทเรียนมาแล้วสิ่งใดยังไม่จบอย่าพูด

เพราะงั้นเดี๋ยวรอหนังสือคอนเฟิร์มอีกทีนึง
ถึงจะได้ทราบกันนะคะว่ามาได้หรือเปล่าท่านนี้นะคะ